มีคลิปหนึ่งที่คุณผู้ชมน่าจะได้ดูได้ฟังไปแล้วนะฮะที่มีพนักงานธนาคารสาวคนหนึ่ง
ยืนตวาดคนที่เข้าไปใช้บริการหยุดเงียบฟัง

เหมือนสั่งนะฮะแล้วก็ตะวงตวาดกันไปนะ
รวมทั้งผู้จัดการก็ยืนยันว่าจะเร่งหามาตรการมาลงโทษพนักงานผู้หญิงคนนี้นะครับ
ซึ่งเราก็ทราบแล้วเพราะว่าต้นสังกัดก็ออกมาชี้แจงแล้วคือ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือธกสสาขาน้ำสมที่อุดรธานี
ผู้จัดการคือนายุทธพลแสนบัวเนี่ยก็บอกว่าคลิปเนี่ย
ที่มีการโพสต์ในโซเชียลเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการเห็นพนักงานผู้หญิงยืนตวาดลูกค้าที่ไปใช้บริการ
ตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะในวันนั้นเนี่ยพนักงานได้มีการนัดลูกค้ารายนี้มาทำสัญญา
เพื่อขยายเวลาการ ชำระหนี้นะฮะแต่ว่าด้วยความเร่งรีบของลูกค้าที่มาก่อน
แล้วก็มาเจอมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมป้องกันเรื่องของการระบาดโควิดสิบเก้า
ก็ทำให้อาจจะไม่พอใจในการให้บริการที่ล่าช้าเกินกว่าปกติตามเวลานัดอะไรแบบนี้
ก็เลยแสดงความไม่พอใจกับพนักงานก่อนและลูกค้ารายอื่นจนทำให้พนักงานเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันอะ
ก็มีปากมีเสียงกันแล้วเหตุการณ์มันก็บานปลายตามที่เห็นในคลิป
คือคือในคลิปนี้มันเป็นช่วงช่วงท้ายของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
นายุทธพลเขาบอกว่าตอนนี้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
เพื่อหามาตรการในการลงโทษพนักงานผู้หญิงคนนั้น
แล้วก็ป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นมาอีก
แล้วก็มีการพูดคุยกันกับลูกค้ามีการขอโทษไปแล้ว
แล้วขอให้คนที่โพสต์ลบคลิปลบโพสต์ไปแล้ว
แต่ว่ามันยังคงมีการแชร์กันอยู่แหละคุณผู้ชม
ส่วนกรณีที่มีการไปแจ้งความที่โรงพัก
คือต้องบอกว่าทางธนาคารเองก็ไปแจ้งความที่โรงพักเหมือนกัน
พอบอกเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยเหมือนเมาแล้วอารวาสก่อน

ยืนยันว่าการแจ้งความไม่ใช่การดำเนินคดีกับลูกค้า
แต่เป็นเพียงการไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพียงเท่านั้น
ส่วนพนักงานผู้หญิงในคลิปตอนนี้พักงานไปก่อน
อยากจะให้เธอนั้นไปพักสงบสติอารมณ์ที่บ้านก่อน
พักก่อน พักไปก่อนเพราะว่าตัวเองก็พอเห็นข่าวเธอก็เครียดเหมือนกันนะ

ทีนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปที่ถูกตวาดเนี่ย
ชื่อว่านางเพียรแก้วชนะอายุห้าสิบเอ็ดปี

อันนี้คุณป้าคนนี้ที่ถูกพนักงานผู้หญิงตวาดนะฮะ
คือคนที่ถ่ายคลิปเป็นลูกสาวของเธอแล้วก็เป็นคนโพสต์ในโซเชียล
คือคุณป้าเองก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะบานปลายใหญ่โตขนาดนี้นะ

แต่ยืนยันว่าเจตนาคือการต้องการจะสั่งสอน
ไม่อยากจะให้พนักงานทำแบบนี้กับลูกค้าคนอื่นอีก

พนักงานก็ถือว่าคุณเป็นผู้ให้บริการ

คุณต้องชี้แจงด้วยใจที่รักบริการ
ไม่ใช่ตวาดข่มขู่หรืออะไรแบบนั้น
ความอดทนอดกลั้นของคนที่ทำงานบริการเนี่ย
ต้องเยอะกว่าอาชีพอื่นเยอะมาก

มันเป็นเรื่องยากนะยากจะเข้าใจนะ
แล้วคุณป้าบางทีป้าก็ไม่เข้าใจอะเนอะอะไรแบบนี้นะฮะ